แต่ว่าลูกทุ่งสาวคนนี้ค่ะพี่ฝนธนสุนทรคุณเชอ รี่ ค่ะ
จู่เนี่ยก็ออกมาอัดคลิปแล้วบอกว่าตัวเองอะอยู่บ้านจนมีอาการเก็บกดขั้นสุดแล้วค่ะ
พี่ฝนนะคะบอกเลยบอกว่าเก็บกฎถึงขั้นที่ว่าขอหยิบชุดที่เคยใส่ร้องเพลงเนี่ย
ชุดนี้นะคะ คุณผู้ชมจะเห็นเป็นแวบๆตรงหน้าอก ใช่ใช้ขึ้นเวทีตลอด อันนี้ชุดนี้ใช้ขึ้นเวทีตลอด
สีม่วงเอาเลิกเอาชัยแบบนี้ค่ะ มา ใส่อยู่บ้าน เพราะว่าตอนนี้นะคะ ไม่มีงานร้องเพลงให้ออกไปข้างนอกค่ะค่ะ อืม
พี่ฝนโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะคะและยังบอกอีกว่าเก็บกดมากอยากร้องเพลงแล้วแต่ไม่รู้จะได้ไปร้องเมื่อไหร่
ก็เลยต้องเอาชุดนี้มาใส่อยู่บ้านเดินวนเดินหมุนกันไปก่อนค่ะ
แฟนเห็นแบบนี้แล้วนะคะต้องรีบเข้าไปคอมเมนต์เลย
ใครอยากฟังเพลงไหนของพี่ฝนเนี่ยรีบบอกพี่ฝนเลยเพราะว่าพี่ฝนนะสัญญาว่าเดี๋ยวจะมาร้องให้ฟังกันอย่างแน่นอน
เดี๋ยวเราไปฟังความรู้สึกของพี่ฝนกันหน่อยค่ะ
เก็บกดค่ะ อยากร้องเพลง
ว เมื่อไหร่จะได้ร้องสักทีก็ไม่รู้
อยากฟังเพลงกันไหมคะ อยากฟังเพลงกัน
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เก็บกดเก็บกดเก็บกด เฮ้ยมีใครเป็นเหมือนฝนธนสุนทรบ้างเนี่ย
คุณผู้ชมเชื่อแล้วนะเชื่อคุณปานแล้วว่าเขาเก็บกฎจริง